บิ๊กไบท์คันนี้เขาบอกว่าซิ่งโอ้โหพริ้วไหวดังสายลม

โอ้โห โอ้ยคุณพี่จะสรุปคุณพี่จะไปไหนครับ โอ้ย
จะขึ้นสะพานหรือว่าจะยังไงผมว่าเหมือนเขาลังเลไหม
เนี่ยดูนะสักพักเฮ้ยจะไปไหนดีวะเฮ้ยซ้าย หรือขวาแล้ว
เฮ้ย บินแล้ว เฮ้ย โอ้ยดีนะว่าไม่ล้มลงมานะครับ
แล้วสูงขนาดนี้กระแทกเข้ามาเนี่ยเจ็บหน้าดูเลย
คือกล้องหน้ารถเขาบันทึกวินาทีที่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์คันหนึ่งเนี่ย
ที่คนขี่เป็นผู้ชายนะครับแล้วก็ขี่ไปแบบนี้
เหมือนว่าจังหวะเนี่ย น่าจะแบบตัดสินใจว่าจะซ้ายหรือขวาดี

ชาวเน็ตเขาเลยว่าเป็นห่วงว่าเออกลัวว่ามันจะเกิดอันตรายนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดเกิดขึ้นที่บริเวณสะพานกับรถถนนพหลโยธินขาเข้า
ก่อนถึงร้านเค้กบ้านสวนสามนะฮะพื้นที่จังหวัดนครศรีอยุธยาโอ้

คุณลองคิดดูสิคุณจูด้ง

เป็นเป็นผมอะคนซ้อนที่อยู่ด้านหลังน่ะยังไง

น้ำตาผมคงจะไหลพราก น้ำลายผมคงจะฟูมปากไปแล้วล่ะ
ไม่ไหวหรอกครับถ้าเจอแบบนี้มันหวาดเสียวไป
ขับรถนะฮะต้องดูดีนะ

ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ